มีความเคลื่อนไหวนะคะจากนายวิโรธลักษณะอดิษรค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวหลังจากที่เขาบอกว่า
ศาสนาได้พูดแล้วก็พาดพิงลูกหลานของตนเอง

ซึ่งโยงกับการสอนเด็กไม่ให้ความสำคัญกับผู้ปกครองค่ะ
ก็กลายเป็นประเด็นในวันนี้เลยนะคะ
งานเสวนาที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น สำนักเป็นงานที่จัดโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
และศูนย์การเผยแพร่พุทธศาสนาที่วัดประยูรวงศาวาสที่เมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมา
ในงานนี้ก็มีบุคลากรด้านพุทธศาสนามารวมให้ความรู้กันหลายท่านนะคะในหัวข้อ
เป็นอยู่คืออย่างเรียบง่ายในโลกที่ซับซ้อน
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยนะคะก็มีนางสาวกนิกนันล้อสีทอง
รองภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ขึ้นเสวนาด้วย
แล้วตอนหนึ่งก็มีการยกหลักการสิบข้อคิดเพื่อชีวิตเรียบง่าย
มาประกอบการบรรยาย ช่วงหนึ่งได้พูดถึงหลักการความเรียบง่าย
ไม่ได้มาจากความต้องการลักษณะแฟชั่นแต่ความต้องการที่ไม่ต้องการอะไร
นั่นคือความเรียบง่าย แล้วก็มีการยกตัวอย่าง
บอกว่าพักการเมืองหนึ่งที่มีนโยบายถูกใจวัยรุ่น
ซึ่งลูกชักชวนให้เธอมาลงคะแนน
สำหรับพักนั้นชูนโยบายเศรษฐกิจและความเท่าเทียม
ตนก็เลยถามลูกกลับไปว่าแล้วยังรักแม่อยู่หรือไม่
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีการยกตัวอย่างหลานสาวที่ชื่นชอบพักนี้
แต่เป็นคนไม่ฟังผู้ใหญ่มีแนวคิดไม่นับถือศาสนา
และอยากหาเลี้ยงตัวเองในต่างประเทศด้วยค่ะ
ที่เป็นลักษณะแฟชั่นอย่างเช่นตอนนี้ทางโซเชียลอะค่ะ ซึ่งมีพรรคบางพรรคก็ออกนโยบายซึ่งตรงใจกับวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นก็เทคะแนนให้เขาก็บอกว่านโยบายเขาก็ จะเน้นเศรษฐกิจเน้น สร้างความเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามนโยบายที่เขาประกาศเราก็ถามว่า แล้วยังรักแม่อยู่ไหมล่ะ

เพราะว่าเขาจะบอกว่าพ่อแม่ทำให้เขาเกิดมาเอง
เขาไม่ได้อยากเกิดเดี๋ยวจบแล้วเขาก็จะไปอยู่เมืองนอกแล้ว

และหลายคนก็เลือกที่จะไม่นับถือศาสนาค่ะ
เขาบอกว่าศาสนาไม่เห็นช่วยให้เขามีกินมีใช้
นี่ก็เป็นบางตอนนะคะแต่ว่า คลิปนี้ค่ะเขาเป็นคน
พอนายวิโรธว่าที่สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลได้เห็นเนี่ยนะคะ

บอกว่ามีข้อสงสัยกรณีการยกตัวอย่างของนางกนิกนันเช่น
ถามลูกว่ายังรักแม่อยู่ไหมซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความเท่าเทียม
หรือพูดถึงหลานว่าไม่สนใจพ่อแม่โดยหลานไม่มีโอกาสชี้แจง
นายวิโรธเรียกร้องให้นางกนิกนันนะคะออกมาตอบคำถามว่า
มีหลักฐานใดที่บ่งชี้กรณีการสร้างความเท่าเทียมในสังคม
ว่าเป็นการทำให้เด็กไม่ให้ความสำคัญแก่ผู้ปกครอง
เช่นเดียวกันกับนายจตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา
ก็โพสต์เฟซบุ๊กนะคะระบุว่า รองผู้อำนวยการสำนักพุทธ
เอาอะไรไปพูดในที่ประชุมว่าพักส้มจะตัดเงินพระ
และสอนให้เด็กเนรคุณจะกล่าวอะไรในที่ประชุมแบบนี้
ขอให้มีหลักฐานด้วย กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานะคะ
ล่าสุดนายอินทพรจันเอี่ยมรักษาการผู้อำนวยการสำนักพุทธ
ก็เลยพูดถึงกรณีนี้ค่ะบอกว่าสอบถามข้อเท็จจริง
กับนางกนิกนันแล้วเจ้าตัวค่อนข้างเครียดยืนยันว่าไม่มีเจตนาพาดพิง
เป็นการแสดงความเห็นส่วนบุคคล รักษาการผู้อำนวยการสำนักพุทธ
ก็ย้ำว่าองค์กรมีความเป็นกลางพร้อมทำตามนโยบายรัฐบาล
ไม่ว่าเป็นพักการเมืองใดค่ะ